เด็กหญิงวัยสิบสามปีที่จังหวัดขอนแก่นถูกลุงแถวบ้านวัยห้าสิบเอ็ดปี
ล่อลวงไปข่มขืนนะครับโดยก่อเหตุถึงสี่ครั้งด้วยกัน
ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วแต่ยังให้การภาคเศษอยู่

เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นได้ชี้จุดที่นายอัน
ผู้ก่อเหตุลวงเธอไปข่มขืนบริเวณป่าหน้าบ้าน โดยนายอันได้กวักมือเรียกเธอให้ไปเอาของ
ด้วยความไร้เดียงสาเธอจึงหลงเชื่อและเดินเข้าไปในป่า
ก่อนถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้าห้ามร้องเสียงดังแล้วข่มขืนเธอ
หลังจากนั้นยังห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร โดยก่อนข่มขืนได้ให้เด็กกินยาคุมอีกด้วย
เธอยังบอกด้วยว่านายอันนั้นข่มขืนเธอทั้งหมดสี่ครั้ง ครั้งแรกเป็นป่าซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ครั้งที่สองและสามเป็นป่าอ้อยและป่ายูคาลิปตัส และครั้งสุดท้ายคือที่บ้านพักที่นายอั๋นเช่าอยู่กับแฟนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เพราะเป็นคนที่ไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่ง โดยนายอันหลอกว่าจะขอให้ไปช่วยเก็บของที่บ้าน แต่ระหว่างที่แฟนของนายอันนั้นเข้าไปอาบน้ำกลับข่มขืนเธอที่บ้านพักแห่งนี้
คุณผู้ชมครับบ้านพักแห่งนี้เป็นจุดเกิดเหตุที่ทั้งสามคนนั่นก็คือผู้ต้องหาแฟนผู้ต้องหาและน้องผู้เสียหายได้เดินทางมาที่นี่นะครับโดยผู้ต้องหานั้นได้บอกกับทั้งหมดนะครับว่าให้มาช่วยกันเก็บของระหว่างที่เก็บของอยู่นั้นแฟนของผู้ต้องหาได้ไปเข้าห้องน้ำ จึงสบโอกาสให้ผู้ต้องหานั้นก่อเหตุในครั้งนี้ครับ ส่วนผู้เป็นแม่บอกว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่คิดว่านายอันจะข่มขืนลูกของเธอได้
และเสียใจเนื่องจากเธอมีลูกแค่คนเดียว ซึ่งก็ไม่ค่อยสมประกอบอยู่แล้ว กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขณะที่ยายผู้เสียหายหลังจากทราบเรื่องจากหลานที่มาเล่าให้ฟังได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีจนตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้
ด้านพันตำรวจโทอภินันท์รักศิลป์รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.น้ำพองเปิดเผยว่า
ล่าสุดได้นำตัวผู้ก่อเหตุคุมขังไว้ก่อนที่สถานีตำรวจน้ำพอง ซึ่งผู้ต้องหายังให้การภาคเศษ
โดยยอมรับว่าพาเด็กสาวไปทั้งหมด สี่ ครั้งจริง แต่ข่มขืนเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
ส่วนครั้งที่เหลือเพียงแค่พาไปเที่ยวและพาไปเอาของเฉยๆ
เบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาในอันสองข้อหาคือเสพยาเสพติดและข่มขืนกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยจะทำการสอบปากคำผู้ก่อเหตุอีกครั้งก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

นฤปุณนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน